อะมาที่เรื่องเบาๆคลายสมองกันบ้างนะคะ

พาคุณผู้ชมไปดูลีลาของคุณตำรวจค่ะ
คุณตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่อำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนในการขับขี่บนท้องถนนอย่างเดียวนะคะ

จะทำอะไรไปดูพร้อมกันเลยค่ะ

ใช่ไม่ธรรมดานะคะ

คุณตำรวจเต้นบีบอยนะคะ

มีแบบสไลด์แบบมีลีลา

อยู่ในเครื่องแบบนี้ยังดูมี เสน่ห์มากขึ้นนะคะ ว้าว

ซึ่งก็เป็นอาสาสมัครมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ต
พร้อมระบุว่าพี่จรจรใจดีนะครับ

พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าเจอกันทุกงานมิตรภาพที่ดี
มีผู้เข้ามาดูแล้วก็แสดงความชื่นชมเป็นจำนวนมากนะคะ

ทราบว่าเหตุเกิดเมื่อช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม
หน้าห้างลามไลท์อเวนิวภูเก็ต
ซึ่งก็มีการจัดกิจกรรมวิ่งภูเก็ตไนท์รัน สองพันสิบเจ็ด นะคะ
โดยตำรวจรายนี้ก็คือสิบตำรวจตรีเนธพิรุณสุขศรี

ก็ได้เต้นวอร์มร่างกายก่อนการวิ่งค่ะ
เขาเต้นวอร์ม ร่างกาย อ๋อวอร์มร่างกายเหรอ วอร์ม จริงจังมาก โอ้ยวอร์มใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะ
เลย มองจริงจังมากนะคะ คือพี่ตำรวจเนี่ยมี skill นะคะ สูงมากทีเดียว
ตัวเองคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็เลยต้องถ่ายคลิปแล้วแหละ
อารมณ์นี้เป็นเราเราก็ถ่ายนะ เอามาโพสต์ในโซเชียลนะคะ
ซึ่งจากการติดตามพูดคุยกับสิบตำรวจตรีเนธพิรุณหรือว่าโทก
สุขศรีอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะเล่าว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพื้นฐานด้านการเต้นบีบอยมาก่อน
แต่เป็นคนชอบดูเพลงบีบอยทางสื่อต่างๆ ก็เลยมีแรงบันดาลใจในการฝึกเต้นค่ะ
พื้นฐานเนี่ยด้วยความชอบ ชอบเต้น ชอบดูชอบดูก่อน
ชอบดูเรื่อง B-boy robot นะครับ แล้วก็ พื้นฐานเนี่ยไม่มี
และหลายๆอย่างแล้วก็ในหนังด้วย ก็เลย มีแรงบันดาลใจที่อยากเฮ้ยฝึก
เสียงมาเลย อ้าว ได้อยู่

ยังบอกอีกว่าเมื่อเรียนจบออกมาเนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากเข้ารับราชการค่ะ
ก็เลยตัดสินใจสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ทหารพรานหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สี่สิบห้า
อำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสประจำการอยู่ แปด เดือนเต็มนะคะ
ก่อนจะมาสอบนายสิบได้ที่โรงเรียนศูนย์ฝึกตำรวจภูทรภาคแปด
แล้วก็ได้รับการบรรจุเข้ารับราชการตำรวจที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
อันนี้ไปแอบดูประวัติเพิ่มเติมนะเขาบอกว่า
คุณตำรวจโทกเนี่ยนะคะมีความสามารถหลายอย่าง
มีสื่อไปสัมภาษณ์มาเหมือนกันนะคะเปิดใจว่า
มีความสามารถเยอะจริงแต่ว่าอยากจะมารับใช้ประชาชน
อยากจะมาเป็นข้าราชการตำรวจนะคะ

ใช่ คือนี่เรียนเองบางคน

เคยแบบไปเรียนคลาสอะแบบหนึ่งครั้งอะไรอย่างเงี้ย

การเต้นมันยาก ค่ะ มันต้องมีพรสวรรค์และความสามารถพิเศษไม่ได้ จริง
การแยกประสาทของกล้ามเนื้ อ หรือว่าการเข้าจังหวะ ใช่
คือมันยากมากกับการแบบอย่างนี้ไม่ได้
ยอม ยอมใจตัวเองเนี่ยค่ะอ่ายอมใจนะคะ
หน้าตาพี่มิ้นดูแบบยอมยอมจริง ๆ นะคะ